เป็นข่าวที่คนส่งกำลังใจไปให้คนเจ็บเยอะมาก

และตอนนี้เธอก็กำลังใจดีขึ้นมาก
ผู้โดยสารหญิงที่ถูกทางเลื่อนสนามบินดอนเมือง
ดูดขาเข้าไปจนเธอบาดเจ็บสาหัส

บอกตอนนี้คุณแม่หัดเดินและกำลังใจดีขึ้นมาก
คุณแม่ไปอ่านข่าวในโลกออนไลน์แล้วเห็นคนส่งกำลังใจไปเยอะ
คุณแม่ก็เลยมีกำลังใจที่ดีมากค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ลูกชายโพสต์เอาไว้นะคะ
ลูกชายก็คือในกริจโพสต์เอาไว้ว่านี่
ที่คุณแม่เนี่ยต้องถูกตัดขาด้านซ้าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
เริ่มฝึกเดินแล้วเริ่มทำกายภาพบำบัดแล้ว
ลูกชายบอกว่าคุณแม่ลงมากายภาพที่ยิมของโรงพยาบาล
เดินได้ไกลกว่าสิบห้าเมตร
แต่ยังคงต้องฝึกการใช้ชีวิตประจำวัน
เช่นการเดินเข้าห้องน้ำการขึ้นนอนบนเตียง
และที่สำคัญนะคะลูกชายบอกว่าคุณแม่ยังสวยเหมือนเดิม
และกำลังใจดีขึ้นมากค่ะ
ตั้งใจทำกายภาพไม่มีอิดออด
แม้จะมีอาการเจ็บแผลและอาการปวดเกี่ยวกับเรื่องของขานะคะ
ครอบครัวเป็นกองเชียร์
คอยช่วยคุณแม่ศึกษาข้อมูลเรื่องอุปกรณ์ขาเทียม

ที่มาให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีขาเทียม
ขอขอบคุณพี่หมอแทนที่สละเวลามาให้คำปรึกษามีประโยชน์มาก
ตอนนี้มีความหวังมากมายรอบตัว
แต่คุณแม่แอบบ่นนิดนึงว่าเหมือนกลับมาเป็นเด็กใหม่เลย
แต่ไม่เป็นไร คุณพ่อ ผมและน้องๆจะช่วยกันดูแล
อีกแป๊บหนึ่งคุณแม่ต้องวิ่งไวกว่าผมแน่ๆต้องส่งกำลังใจ
ไปจริงๆค่ะเราก็เลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปคุย ครับ
กับคุณกริจนะคะลูกชายคนโตของผู้บาดเจ็บนะคะคุณกริจบอก
ว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวเพราะคุณแม่เริ่มฝึกเดินฝึกยืน
ฝึกเข้าห้องน้ำฝึกใช้ชีวิตประจำวันซึ่งพัฒนาการค่อนข้าง
ดีค่ะสภาพจิตใจของคุณแม่เนี่ยพอรู้ว่าอุบัติเหตุไม่ได้
เกิดขึ้นจากตัวคุณแม่จากตัวผู้โดยสารทั้งคุณแม่และคน
ครอบครัวก็สบายใจขึ้นมากมีกำลังใจดีขึ้นมากทุกวัน
นี้พอคุณแม่ดูข่าวในโซเชียลอะค่ะแล้วเห็นคนให้กำลังใจ
เยอะ คุณแม่ก็ดีใจที่มีกำลังใจเยอะมากขนาดนี้แต่ก็ยัง
มีนิดนึงนะคะที่คุณแม่ยังมีอาการภาวะตกใจสะดุ้งตื่นตอน
กลางคืนอยู่บ้างรวมถึงอาการเจ็บขาจากเส้นประสาทแต่เรื่อง
ที่คุณแม่กังวลก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าคุณแม่
ต้องหยุดงานแล้วก็รักษาตัวค่ะ
ท่านทราบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ว่าไม่ได้เกิดจากผู้โดยสาร ใช่ไหม
ครับก็ สร้างความสบายใจแล้วกันให้ทั้งกับคุณแม่แล้วก็ครอบ
ครัวด้วย ก็เห็นเลยว่ากำลังใจดีขึ้นเยอะเลยครับ แอบเครียด
นิดนึงว่าแกต้องทนกับอาการเนี้ยไปอีกนานแค่ไหน ก็เบื้องต้น
ครอบครัวก็พยายามให้แก คิดเรื่องอื่นหรือพยายามดูสื่ออย่างอื่น
ไปก่อนนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เราทำได้แค่เบี่ยงเบนความ
สนใจของคุณแม่ก่อนเพราะว่าจริงๆตอนนี้สิ่งที่ท่านควรจะ
โฟกัสก็คือเรื่องของการรักษาแล้วก็การฟื้นฟูในเบื้องต้น
ก่อน ส่วนเรื่องของการรักษาในอนาคตนะคะตัวคุณกฤษก็
บอกว่าได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของการจัดหาขาเทียม
สอบถามอาการอยู่เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง อาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์ก็ให้ข้อมูลว่าเมื่อวานนี้ตรวจสอบอุปกรณ์ ครับ
พบว่าแผ่นทางเลื่อนชิ้นที่ผู้บาดเจ็บยืนอยู่น็อตหลุดหายไปสามตัว
ปกติแผ่นทางเลื่อนจะมีน็อตสี่จุด แต่ก่อนเกิดอุบัติเหตุเหลือน็อตแค่จุดเดียว
พอจังหวะที่แผ่นทางเลื่อนม้วนตัว ทำให้เกิดแรงดึงดูดขาเข้าไปด้านใน
แต่ช่วงสิบวินาทีนั้นขาของผู้บาดเจ็บก็คือถูกดูดเข้าไปเรื่อยค่ะ
เข้ามาเรื่อยเรื่อยอีกทางจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่น่าสงสัยก็คือ
ก็เนี่ยน็อตมันหายไปไหนอะ น็อตมันหลุดไปได้ยังไง
เดี๋ยวต้องจำลองเหตุการณ์อีกครั้งแล้วก็ตั้งคำถามเลยว่า
นี่เป็นเพราะความเก่าของทางเลื่อนหรือไม่
ข้อมูลจากอาจารย์ออสนะคะแล้วก็ต้องส่งกำลังใจไปให้คนเจ็บด้วยค่ะ